ว่าท่านผิดก็ยังไม่มีใครยืนยันฉะนั้นท่านต้องอยู่ในสถานะอย่างนี้แหละ
เพราะถ้าหากว่าสถาปนาท่านเป็นสังฆราชขึ้นมา
แล้วปรากฏว่ามีส่วนผิด เรื่องยุ่งกว่านี้นะครับ อืม
ปัญหาจะใหญ่โตกว่านี้มาก
เหนื่อยแทนอำนาจพิเศษคนอื่นเนี่ยไปรับผิดชอบแทน
พลเอกประยุทธ์ไม่ได้
ปีข้างหน้านายกจะต้องมาจากสส ค่ะ

ไม่มีเสือมาตะปบก็กินได้ อืม